ที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม วัดวางวัดดังนะคุณผู้ชมแล้วก็ไปเจอหลวงพ่อแป๊ะนะคะ ไปสิวัดวาง
หลังจากที่เจอท่านแล้วก็อย่าลืมรับศิลป์รับพรแต่คุณเชื่อไหมไม่ใช่แค่คนอย่างเรานะเจ้าตัวนี้ก็หอนรับศิลป์รับพรเหมือนกัน

คุณชนะรู้เรื่องด้วยนะ

เฮ้ย โอ๊ยแปลกใจอะ
เออรู้ความจริงเลยอะค่ะคุณชนะ

ลูกคอคุณสังเกตลูกคอ
ลูกคอคุณหรือลูกคอหมา

เรียกว่าขเบ็ดเก้าชั้นก็ต้องมา
เรียกว่าทุกครั้งที่พระท่านให้พรเนี่ยนะ
ชาวบ้านก็จะยกมือสาธุใช่ไหม
ส่วนสุนัขเองมันก็หอดอู้เหมือนกัน
นี่นี่นี่โอ้โหสาธุจ้า

นอกจากจะเรียนแบบแล้วนิสัยผมก็เหมือนด้วยเอาจริง

แต่เป็นเรื่องอะไรเรื่องที่น่ารักมากนะ
คนไปวัดเนี่ยนอกจากจะอิ่มบุญอิ่มใจได้กำลังใจแล้วเนี่ย
ยังไปเจอเจ้าหมาน่ารักแบบดูเอ็นดูแบบนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะนี่เป็นช่วงบรรยากาศเมื่อวานนี้เอง
ก็ไปทำบุญถวายสังขทานกับหลวงพ่อแป๊ะหรือว่าพระครูยะติธรรมานุยุทธ์
ท่านเจ้าอาวาสวัดนั่นแหละช่วงที่ใช่
นะถ้าไปถึงที่วัดแล้วก็ต้องไปหาท่านหน่อยแหละท่านเป็นเจ้าอาวาสอะนะ
พอไปถึงปุ๊บอะทำพิธีรับสังขทงสังขทานกันไปขอคำมากรรมขออโหสิกรรม
รับศีลรับพร แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยเจ้า สุนัขตัวนี้ก็นั่งอยู่ในบรรยากาศด้วย นี่ ดูดิ นี่
นั่งแบบสงบเสงี่ยมไม่รบกวนไม่เดินวนไปวนมา เออเออ ดูไว้คุณชนะ
แต่จะคอยท่องบทสวดไปด้วยเหรอยังไง มันก็ฟังอะแต่พอถึงเวลาที่ชาวบ้านเขาเปล่งเสียงสาธุ
เหมือนกับรับศิลปรับพรมันก็หอนไปด้วยไงเออนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ารัก
น่าเอ็นดูแล้วก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันนะยังไงก็อนุโมทนาบุญไปด้วย โอ้โห
บางทีบอกเลยนะมันอาจจะสั่งสมบุญในชาตินี้
บอกอะไร วัดแห่งเนี้ยนอกจากจะมีที่ที่ไปกราบไหว้ไปสาธุกันเยอะแล้วเนี่ย
เซเลปแห่งวัดแห่งนี้เหรอ

เอาเป็นว่ายังไงใครไปก็ขอให้ได้อะไรดีกลับมาก็แล้วกันนะคะ